ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พรรคฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีรวมสิบเอ็ดคนมาสี่วันสี่คืน

รัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเราก็เกาะติดมาตลอด

คือเสียงสอสอทั้งหมดเนี่ยในสภามีสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
จะต้องได้เกินกึ่งหนึ่งคือสองร้อยสามสิบเก้าเสียง
นี่ฮะพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีได้เป็นนายกต่อไป
เสียงไว้วางใจสองร้อยห้าสิบหกเสียงไม่ไว้วางใจสองร้อยหกเสียงงดออกเสียงเก้าเสียง
คนต่อมานะฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ไว้วางใจ สองร้อยหกสิบแปด ไม่ไว้วางใจ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม งดออกเสียง สิบเอ็ด เสียง
บิ๊กป้อมนี่ได้เสียงเยอะสุดนะฮะไว้วางใจ

เสียงไว้วางใจสองร้อยสี่สิบห้าเสียง
รัฐมนตรีคนต่อไปนะฮะคุณชัยวุฒนาคมานุสร
รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ไว้วางใจสองร้อยสี่สิบเก้าเสียง
มนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบเก้า เสียงนี่นะฮะ คุณสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนี่จากพลังประชารัฐนะฮะเสียงไว้วางใจสองร้อยสี่สิบเก้าอ่าสองร้อยสี่สิบสามเสียง
รัฐมนตรีในส่วนของภูมิใจไทยนะครับนี่ก็ผ่านหมดเหมือนกัน
คุณอนุทินรองนายมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสียงไว้วางใจสองร้อยหกสิบสี่เสียง
คุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพักภูมิใจไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เสียงไว้วางใจ สองร้อยหกสิบสอง เสียงนะครับ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เสียงไว้วางใจสองร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
คุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมเสียงไว้วางใจสองร้อยสี่สิบสี่เสียง
นี่เกินมาเท่าไหร่นะเกินมาประมาณห้าเสียงเองนะ จาก สอง ร้อยสามสิบ เก้า จาก สองร้อยสามสิบเก้า ที่จะต้องได้
ขณะเดียวกันนะครับคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากประชาธิปัตย์ได้สองร้อยสี่สิบหกเสียง
เป็นผลโหวตคู่ขนาน ที่สี่สถาบัน ทางสี่สถาบันวิชาการกับสถานีโทรทัศน์สี่ช่อง นี่
รวมทั้งไทยรัฐทีวีด้วย ไทยรัฐออนไลน์ด้วย นี่ผลออกมานี่มีผู้ที่เข้ามาร่วมโหวตนะฮะ ห้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหก เสียง ใช่ค่ะ ค่ะ
มีโหวตไม่สำเร็จถือว่าเป็นบัตรเสียแล้วกัน นี่นะ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เสียงนะฮะมาจากคนไทย หนึ่งร้อยห้า ประเทศทั่วโลกนะครับ
ผลก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ขอดูผลอีกสักทีได้ไหมผลโหวตคู่ขนาน
จากเสียงของเครือข่ายเสียงประชาชน นี่ฮะ ไม่ไว้วางใจคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
คือถ้าสอบตกก็สอบตกทั้งสิบเอ็ดคน ตรงข้ามกับเสียงในสภาที่สอบผ่านทั้งสิบเอ็ดคน
ไม่ไว้วางใจเนี่ยพลเอกประยุทธ์เสียงโหวตคู่ขนานไม่ไว้วางใจ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่ฮะเก้าสิบเจ็ดกับเก้าสิบหกนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ไว้วางใจสามเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นผลโหวตคู่ขนานนะครับ บิ๊กป้อมนี่อันนี้ในส่วนของรัฐมนตรีของพลังประชารัฐ
รัฐมนตรีในส่วนของภูมิใจไทย ของประชาธิปัตย์ นี่ฮะ ค่ะ อืม
คะแนนสูสีกันเลยนะคะ แม้จะไม่มีผลทางสภาแต่ก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วม
แล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการแสดงออกทางด้านเสียงของประชาชน
ใช่ค่ะเป็นการรับฟังเสียงของประชาชนนะคะซึ่งหลังลงมติค่ะ
แต่งชุดดำแล้วก็เอาดอกไม้จันทร์ไปวางตรงป้ายที่เขียนว่านายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วเขานายกเองก็บอกว่าให้สัมภาษณ์บอกขอขอบคุณสำหรับทุกคะแนนเสียง
ขอบคุณพักร่วมด้วยแล้วบอกว่านี่แหละคือประชาธิปไตย
เพราะหลังจากที่ลงมติกันเสร็จผลออกมาเนี่ยนายกจะขอบคุณที่ประชุม
ใช่ค่ะนี่ค่ะพลเอกประยุจันโอชานะคะก็
เขาบอกว่าระหว่างลงมติเนี่ยท่าทีของพลเอกประยุทธ์คือนั่งเท้าคาง
สีหน้าก็คือเรียบเฉยนะคะ
แล้วพอหลังจากที่ลงมติเรียบร้อยละ สิบเอ็ด คนผ่านฉลุยเนี่ย
ทุกคนก็มีการเข้ามากราบลาพลเอกประวิทธิ์
แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
จังหวะที่ จังหวะที่ลงมติกันนะคะ
แล้วทีนี้พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอก
สบายใจขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะ
ที่เป็นประโยชน์ไปปรับวิธีการทำงาน
ส่วนในกลุ่มสามปถึงแม้ว่าพลเอกอนุพงศ์จะได้คะแนนเสียงน้อยที่สุดแต่ผ่านก็คือผ่าน
ขอบคุณพรรคร่วมด้วย และนี่แหละคือประชาธิปไตย ฟังเสียงนายกนะคะ นี่คือระบอบประชาธิปไตยเลยระบอบการทำงานของสภารัฐสภา
ยังไม่ปรับคอรมอนะ ขอบคุณพรรคร่วมและขอบคุณสื่อนะคะ
สพักเก้าไกลวันนี้แต่งชุดดำทั้งพักค่ะมาร่วมโหวตนะคะนางอมรรัฐสสบัญชีรายชื่อก็
เอาดอกไม้จันทร์มาเลยเหรอ เอาดอกไม้จันทร์มาเลยค่ะนี่เป็นคนนี่เห็นไหมเอามาให้เพื่อนๆสสนะคะ
แล้วก็พากันเดินเอาดอกไม้จันทร์ที่เตรียมจากบ้านเนี่ย
ไปวางบนป้ายนายกรัฐมนตรีวางตรงที่นั่งด้วย

ก็เลยมาวางที่ป้ายนายกรัฐมนตรีแบบนี้นะคะ

บอกว่าเป็นการแสดงออกต่อผลการลงมติ
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์จบแคมเปญ
ตอกตะปูปิดตายระบอบประยุทธ์นะคะ

ดีเอสคุณชัยวุฒนาคมานุสร
วันนี้นางสาวการกนิดแห้วสันติสันตตินะฮะ

บอกว่าได้ลงคะแนนไว้วางใจกับ รัฐมนตรีชัยวุฒิ
หลังถูกฝ่ายค้านอภิปรายเกี่ยวเรื่องปัญหาในครอบครัว
ว่ามีการผิดจริยธรรมอะไรยังไงหรือเปล่า
บอกว่าเป็นเรื่องทางครอบครัวก็ต้องแยกแยะกับในส่วนของเรื่องงาน
ท่านผู้ชมครับดูคะแนนเสียงอีกสักครั้งนะฮะ
บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองรัฐมนตรี
ได้คะแนนเสียงไว้วางใจจากสสมากที่สุดนะฮะ

ขณะที่หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คุณจุลิน
ได้เสียงไว้วางใจน้อยที่สุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ทีนี้คะแนนของรัฐมนตรีเนี่ย

พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สองร้อยห้าสิบหกเสียงไม่ไว้วางใจสองร้อยหกเสียงงดออกเสียงเก้าเสียง ข้อมูลเสียงไว้วางใจมาจากพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนะฮะ รวมทั้งสส
มีเพียงสสพรรคประชาธิปัตย์สองคน คือนายพนิษฐ์วิกิตเศษสสบัญชีรายชื่อกับนายอันวาสาและอาสาและสสปัตตานีที่ลงมติไม่ไว้วางใจ
สสฝ่ายค้านทุกพักลงมติไม่ไว้วางใจครบถ้วนนะฮะ
ยกเว้นกลุ่มงูเห่าเดิมจากพรรคเพื่อไทยเจ็ดคนที่จะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยอยู่แล้วที่ลงมติงดออกเสียง
สสงูเห่าพักก้าวไกลสี่คนพรรคประชา ประชาชาติอีกหนึ่งคนลงมติไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์
ส่วนพักเศรษฐกิจไทยสิบหกคนมาโหวตให้สิบห้าคนป่วยคนนึงนะครับ
นำโดยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าหัวหน้าพัก มีลูกทีมสี่คนเสียงแตกลงมติไว้วางใจนะฮะ
ซึ่งทางพักจะประชุมเพื่อตั้งกรรมการสอบและพิจารณาบทลงโทษต่อไปเพราะเขาบอกว่าต้องไม่ไว้วางใจ
คนที่ได้เสียงโหวตไว้วางใจมากที่สุดบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์ได้สองร้อยหกสิบแปดเสียง
เสียงมาจากไหน มาจากพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนและยังมีเสียงจากพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัส
อีกสิบสี่เสียงงดออกเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเจ็ดสสพรรคเพื่อไทยและสสเศรษฐกิจไทย
คือไม่ไว้วางใจแต่ก็ไม่ลงไม่ไว้วางใจแต่ว่าลงงดออกเสียงแทนนะที่มีข่าวว่าจะย้ายไปภูมิใจไทยนั่นแหละฮะ
ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของพลเอกอนุพงศ์นะฮะที่ได้คะแนนเสียงสองร้อยสี่สิบห้าเสียง
มีคะแนนไม่ไว้วางใจสูงสุดสองร้อยสิบสองเสียงจากบรรดารัฐมนตรีสิบเอ็ดคน
พบว่านอกจากมาจากพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคแล้ว ยังมีเสียงไม่ไว้วางใจจากสสพลังประชารัฐอีกหกคนด้วยนะครับ
คือทีมอัศวะเหมนะฮะที่เป็นสสสมุทรปราการห้าคนและบัญชีรายชื่อหนึ่งคนในพรรคพลังประชารัฐนะครับ
มีรายงานว่ามาจากปัญหาเรื่องการไม่ได้รับการตอบสนองเรื่องงบประมาณในพื้นที่
เห็นบอกมีลายลงลายหลุดอะไรกันเลยนะครับวันนี้ในพักพลังประชารัฐ
สสพักเศรษฐกิจไทยสิบสามเสียงลงมติคว่ำด้วยนะฮะ
ยกเว้นนายนัทพล จรัสระพีพงศ์สสสุรินทร์และนายธนสิทธิ์โคสุรัตน์
สสอุบลราชธานีที่งดออกเสียง หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
เสียงไว้วางใจรั้งท้ายคือสองร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง พบว่าสสพรรคเดียวกันคือคุณอันวา
สสปัตตานีโหวตไม่ไว้วางใจแล้วก็มีบรรดาพรรคเล็กด้วยนะครับที่ไม่ไว้วางใจ
มี ยี่สิบสาม คนงดออกเสียงด้วยนะฮะอย่างคุณจุลินเองก็งดออกเสียงในส่วนของตัวเอง
พักร่วมอีกสามคนมีพักชาติไทยพัฒนาที่สามคนนะฮะ
พัก เพื่อไทยอีกเจ็ดคนพรรคก้าวไกลอีกห้าคนเศรษฐกิจไทยอีกสามคน
ร้อยเอกธรรมนัฐและลูกพักเศรษฐกิจไทยก็ลงมติไม่ไว้วางใจ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าที่พรรคเล็กงดออกเสียงให้คุณจุรินทร์ก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่ติดใจสามเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลคือพรรคชาติไทยพัฒนามากกว่าที่งดออกเสียง
คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้คะแนนไว้วางใจ
เสียงสูงสุดของพรรคประชาธิปัตย์ ขณะเดียวกันเนี่ยมีจากพรรค
ร่วมรัฐบาลที่ลงมติไปในทางเดียวกันงดออกเสียงอีกยี่สิบเสียง
ส่วนใหญ่มาจากเจ็ดเสียงงูเห่าพักเพื่อไทย พักก้าวไกลอีกห้าคน
สประชาธิปัตย์ด้วยนะฮะ คุณพนิษฐ์ ที่งดออกเสียงเหมือนกันนะฮะ ขณะ
เดียวกันรัฐมนตรีภูมิใจไทยรับเสียงไว้วางใจมากสุดอันดับ
และสามนะทั้งคุณอนุทินและคุณศักดิ์สยามนะครับก็มีส
สงูเห่าที่ โหวตไว้วางใจให้ด้วยเพื่อไทยเจ็ดคนเพราะจะย้าย
ไปภูมิใจไทยอยู่แล้ว ใช่ค่ะวันนี้มีสลิปหลุด ว่อนสภาเลยเห็น
คือเมื่อวานมีแล้วล่ะแต่วันนี้มีเพิ่มออกมาอีก
ใช่หลุดเพิ่มเรื่องที่บอกว่าแจกกลงแจกกล้วยนี่คือสลิปโอนเงิน
เลยนะคะที่หลุดออกมาแล้วเขาก็บอกว่านี่นี่มีรายชื่อด้วยนะหนึ่งแสน
แรกเขาบอกโอนให้นายทอทงแสนที่สองเนี่ยให้นายพอพานแสนที่สามให้
นายพอพานคนที่สองแสนที่สี่ให้นายพอพานคนที่สองอีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานเนี่ยคุณพิเชษสถิรัชวานแกนนำกลุ่มสิบหกสสในพรรค
เล็กเนี่ยบอกว่าโอ้นี่เขาโอนตั้งแต่ปีหกสาม จ่ายกันที่มูลนิธิป่า
รอยต่อ คนก็เลยคิดถึงชื่อบิ๊กป้อมเลย ของพลเอกประวิทย์เหรอคะ
ก็เลยไปถามบิ๊กป้อม อ่าบิ๊กป้อมว่ายังไงลองฟังนะฮะ ค่ะ
อันนี้ผมจะไม่รู้ผมไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวคุณไปถามดิถามกันนะ เราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ป่ารอยต่อค่ะท่าน อ่า
ป้อมบอกผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวต้องไปถามคนนั้น ค่ะ
คนนั้นคือคนไหน ไม่รู้ต้นทางหรือเปล่ามันน่าจะเช็คได้ไหม
พักเล็กก็บอกว่าพักเล็กกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัฐนะ ไม่อันนี้ก็
ก็เรื่องหนึ่งในเรื่องของแง่การเมืองสอสอในภาคการเมือง
ก็ไปตรวจสอบกันไปแต่ในแง่ของการที่มีพักการเมือง
หรืออะไรก็แล้วแต่จ่ายเงินให้กันระหว่างกันอย่างนี้มันได้หรือเปล่า